กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ

งานหมอลำงานบันเทิงต่าง

ใช่ฮะไปดูนักร้องเขาเราก็สนุกสนานอยู่ข้างล่างเวทีก็ได้
แต่ส่วนใหญ่ตามหน้าเวทีมักจะเกิดอาการโมโหกันตีกันซะงั้น

คราวนี้ก็เป็นเหตุตีกันเหมือนกันหน้าเวทีหมอลำที่จังหวัดร้อยเอ็ด
แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านไม่ห้ามนะขึ้นเวทีจับไมค์

แต่ยุแบบนี้คือการประชด
บอกอย่าหยุดนะอยากตีตีกันไปตีให้มันสะใจซะ
คุณผู้ชมไปดูหน้าเวทีหมอลำที่ร้อยเอ็ดกันนะครับ
ตำรวจมาแล้ว เอาจะเศร้าตีนะตีไปเลย เอาตีไป เอาตีไป เอาตีไป เอาตีไปหมอลำเขามาลำไห้ฟรี แสดงให้หมดเจ้าเมือง หมดจะยังว่าตีกันสถานการณ์แบบนี้ เอาเลี้ยงไปพอได้มีหมดตีไป ตี โคตรตี
นึกไปขวดอะเรามองหน้าไปผู้ได้ตีขวดอะ
มึงเอาพี่น้องมึงเอา พี่น้องมึงเอาครับ

ใช่แล้วคุณดูสิคือฝุ่นตลบมาก
จริงฮะห้ามไม่เชื่อบอกไม่ฟัง
เอาอยากตีตีไปผู้ใหญ่ยุส่งเลยนะครับ

ผู้ใหญ่บ้านอยู่ในเหตุการณ์พูดออกไมค์ภาคเสียงตีกันเลยนะครับ

ไม่ได้ห้ามปรามยุส่งด้วยซ้ำ
ซึ่งบางช่วงนะฮะผู้ใหญ่บ้านแอบเหน็บแนมนิดว่า

เอ้าอยากตีก็ตีไปเรื่อย
อย่าหยุดตีตีไปตีไป
นี่ถ้าเราภาคเป็นเสียงภาษาอีสานได้คงมันกว่านี้นะ
ผู้ใหญ่บอกมักตีคือชอบตีก็ตีกันไปนะฮะ

ก็หยุดทะเลาะวิวาสแล้วก็แยกย้ายกันไปเอง

ที่วัดดงมุงบ้านหนองต่ออำเภอจตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ด
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
เจ้าของเฟซบุ๊คชื่อแมนซุปเปอร์แมนมิวสิกออนทัวร์

พร้อมระบุข้อความมักตีตีลงไป
ผู้ใหญ่บ้านว่าบ่อว่าวหลายเจ็บคอ
หน้างานวันนี้ครับเล่นสองชั่วโมงพอครับที่เหลือปล่อยให้ตีกันไป
หลายคนเห็นคลิปแล้วก็ถูกใจวิธีการแก้ไขปัญหาของผู้ใหญ่บ้านนะ
เมื่อลูกบ้านไม่เชื่อก็ปล่อยให้ตีไป
เอาให้เหนื่อยซะนะครับไม่ต้องพูดมากให้เจ็บคอ
หลายคนเข้าไปชื่นชมแล้วบอกว่ามักหลายผู้ใหญ่แบบนี้คือชอบ
ผู้ใหญ่บ้านแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรดีนะ
ก็วัยรุ่นดีผู้ใหญ่ก็วัยรุ่นดีผู้ใหญ่ก็นักเลงดี
ถือเป็นวิธีการที่ดีเวลาเจอเหตุการณ์วัยรุ่นตีกัน
เวทีหมอลำไม่ต้องไปห้ามให้พลเมืองดีพลอยเจ็บตัวไปด้วย
ให้ทะเลาะกันไปสักพักก็หยุดไปเองนะครับ
ก็เหมือนห้ามไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะฮะ
ค่ะแต่แหมคือจะใช้วิธีนี้ทั้งหมดทุกพื้นที่
มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ